ก็หลายคนก็ตั้งฉายาให้เปรี้ยวแล้วค่ะ

แต่ที่เยอะที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นคำว่าโรคจิต
คือหลายคนก็มองว่าทำแบบนี้ได้เนี่ยโรคจิตหรือเปล่าป่วยหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้นะคะความเห็นจากแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวช
ขอนแก่นราชนครินเนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยบอกว่า
เปรี้ยวเนี่ยไม่ใช่คนโรคจิตไม่ใช่ผู้ป่วยโรคจิตนะ
เพราะว่าเขายังสามารถตอบโต้ได้ยังตอบโต้กับคนปกติได้

แต่ว่าเข้าข่ายจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะในชนิดบุคลิกภาพผิดปกติ
ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยถ้ามีการใช้ยาเสพติดร่วมด้วย
ก็จะทำให้ก่อเหตุลักษณะแบบนี้ได้ง่ายขึ้น
ไปฟังความเห็นของแพทย์ท่านนี้กันค่ะ
ยังมีข้อมูลที่ไม่พอที่จะบอกได้ว่าเป็นโรคทางจิตเวช
ชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ
เพียงแต่ว่าจากข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ทั้งจากสื่อช่องทางต่างๆ
อาจจะบอกได้ว่ามีความใกล้เคียงหรืออาจจะเข้าข่าย โรคบุคลิกภาพผิดปกติ บางอย่าง
เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นมันเป็นแบบแผนพฤติกรรมที่
มันเกิดขึ้นแล้วมันมีข้อสังเกตอยู่
อย่างเช่น บุคลิกภาพผิดปกติชนิด ต่อต้านสังคม
บุคลิกภาพชนิดนี้ก็มักจะพบว่า
ผู้ที่มีปัญหาเนี่ยก็จะมักทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายบ่อย
ถ้าคำว่าโรคจิตเนี่ยผมผมมองว่าไม่เหมือนเลยนะ
เพราะว่าโรคบุคลิกภาพผิดปกติกับโรคจิตนั้นไม่เหมือนกัน
คำว่าโรคจิตเนี่ยอยากจะอธิบายให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจเหมือนกันครับว่า
คือโรคจิตคือต้องมาอยู่ในความเป็นจริงเนาะ
ทีนี้เท่าที่เท่าเท่าที่ดูเนี่ย ผู้ที่กระทำการเนี่ย
ดูจากข่าวก็อยู่มีสติสัมปชัญญะแล้วก็ อยู่ในความเป็นจริงดี
สามารถโต้ตอบได้มีความคิด วางแผนที่สลับซับซ้อนได้ด้วยนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้คิดว่าเขาน่าจะยังอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับ
เลยไม่คิดถึงคำว่าโรคจิตเลย
มีความใกล้เคียงกับโรคบุคลิกภาพผิดปกติบางบางประเภทนะครับ
ซึ่งก็จะใช้ เสน่ห์ซึ่งเสน่ห์นี้อาจจะเป็นเสน่ห์ที่
มี รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดีมีการแต่งตัวที่ดูดี
หรือมีการใช้คำพูดหวานล้อมที่สามารถชักจูงได้
บุคลิกภาพ บุคลิกภาพลักษณะนี้คงคงไม่ทำให้เกิดจิตหลอนนะครับ
ยกเว้นมีอาการทางจิตร่วมด้วย
ถ้าเกิดว่าเสพยามากขนาดหนึ่งแล้วมีอาการทางจิตร่วมด้วย
โอเคก็อาจจะเกิดอาการจิตหลอนได้นะครับ

สิ่งสำคัญก็คือว่าจะขาดความยับยั้งชั่งใจ
แล้วก็จะมีพฤติกรรมที่ กล้าทำในสิ่งที่คนอื่น ไม่อาจคิดจะทำได้
ผมคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูคดีฆ่าหันศพในประเทศไทย
ย้อนหลังประมาณสักสิบปีก็จะมีเกิดเรื่อยๆนะครับเนาะ
ผมคิดว่า มันจะมีอยู่ สอง สาม สอง สาม ลักษณะที่พบได้
หนึ่งก็คือ ผู้ที่กระทำการเนี่ยดูแล้วไม่ได้ป่วยเป็นโรคจิตหรอกนะครับ
แต่ว่าทำไปเพื่ออำพราง อำพรางคดีอำพรางตัวศพหรืออะไรก็ตามนะครับ
คดีที่สองเป็นโรคจิตจริงแล้วก็ทำการฆ่าหันศพ
แบบนี้เนี่ยมันจะออกมาแปลกพิกลชัดเจน
คืออย่างบางเคสย้อนกลับไปดูเนี่ยก็หั่นศพออกมาแล้วก็เอาไป
เอาไปต้มเอาไปทำอาหารหรือว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
เหลือเหลือหัวไว้ แล้วก็ไม่ได้คิดจะอำพรางใครด้วยแบบนี้
อันนี้มันก็ชัดเจนว่ามันมันแปลกพิกลนะครับ
อย่างกรณีของเออ เคสที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย
ผมคิดว่า ไม่ได้มีลักษณะใดลักษณะหนึ่งที่จะบอกชัดว่าเป็นโรคจิต
หรือ มีมีมีมีความคิดมากกว่าว่าเขาน่าจะมีลักษณะของ บุคลิกภาพผิดปกติ
เพียงแต่เวลากระทำการอาจจะใช้ตัวช่วย
อาจจะใช้ตัวช่วยเช่นใช้สุราใช้สารเสพติดเพื่อทำให้เกิดความกล้า
หรือว่าสามารถทำในสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายได้เท่านั้น